เอาละชัดเจนไม่มีเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว

อย่างนี้คิดว่าทางสวเขาจะสบายใจขึ้นไหมฮะ
ต้อง พี่เสรีเพราะพี่เสรีไปคุยกับสวมา
นี่ไงเห็นไหมเมื่อวานท่านเสรีพิสุทธิ์บอกเนี่ย
ช่วยก้าวไกลคุยกับสวให้ได้ตั้งหลายคนแล้ว

ยังไม่หลายแล้วครับเมื่อวานได้

แต่เช้าก็ได้มาหนึ่งแล้วก็ให้ชื่อคุณวิทา
ให้หมายเลขไปขอบคุณเขานะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ประชุมมาไปออกรายการ
โหนกระแสไปอะไร

เนื่องเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มารีบทำบัญชีทรัพย์สินน่ะ
จะต้องรายงานปปชเขา

รีบทำใครก็ทำแทนไม่ได้นะครับ

ก็รีบทำแล้วก็มานี่แหละนะครับ

เดี๋ยวจบรายการผมแล้วค่อยโทรต่อนะ
โทรสองคนเลยยังไม่ได้รับสายอยู่

ทางซี่ของสอสอที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย

ที่ไม่มาแน่ก็คือ

ถูกไหมฮะเพราะว่าคุณท็อปวราวุฒิก็ให้สัมภาษณ์

คือโหวตให้คุณพิทาเป็นนายกหรือว่า

มีประโยชน์ตรงไหนก็เอาตรงนั้นน่ะ
ไม่อุ้ยอะเมื่อวานเมื่อวาน

แล้วท่านเสรีพิสุทธิ์พูดอย่างนี้แล้วเขาจะมาเหรอเผลอเขากำลังจะมาจะมา

ก็ไม่กลัวผมหรอก

ได้รัฐมนตรีว่าการกี่กระทรวงได้รองนายกรัฐมนตรีช่วยกี่กระทรวง
ได้ประธานสภาด้วยเห็นไหมมันคุ้ม
มีปัญหาระหว่างทางผมอภิปรายบอกให้คุณอนุทินหรือคุณจุลินลาออกซะ ครับ
ประยุทธ์จะได้ไปก็ไม่ลาออกจริงอยู่จนวาระสุดท้ายเนี่ย

รวมไทยสร้างชาติอันนี้ก็ ไม่ต้องพูดถึงอยู่ แล้ว ใช่ไหมฮะ เขาก็ไม่เอา ครับ
ที่เหลือก็ชาติพัฒนากล้าสองเสียงพักอื่นอีกพักละหนึ่งเสียง
ถ้าประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลจริง อย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอก
ที่ขาดอยู่หกสิบสองลบไปยี่สิบสี่เหลือสามสิบแปด สามสิบแปดเสียงก็ต้องไปจากสวอย่างเดียวแล้ว ครับ

ก็เหลืออีกสาม สาม สามพรรคสามพรรค สามพรรค
ก็เหลือสามสิบห้าอะสมมุติเขาโหวตให้หรือชาติพัฒนากล้าโหวตให้ด้วยก็ยังเหลือสามสิบสอง
ตอนนี้ประกาศตัวก็มีมากพอสมควรนะครับ
แล้วก็จะติดต่อไว้ที่ยังไม่ได้ประกาศก็มีหรือยังมีเพิ่มอีกนะครับ
นะมันใกล้แล้วสวไม่ควรจะมาต่อต้านอะไรหรอกนะ
มาช่วยกันนะพัฒนาประเทศชาติกันดีกว่า
บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้มาแปดเก้าปีแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ